วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวานั่นก็คือน้องไบร์ทวชิรวิทย์นั่นเองค่ะ
พระเอกสายวายสุดฮอตนะคะที่มีแฟนคลับทั่วภูมิภาคเอเชีย
ต้องบอกแบบนี้นะคะปีนี้อายุครบยี่สิบสามปีค่ะ
เจ้าตัวลงภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมรูปง่ายเหมือนกำลังไปเที่ยวแล้วยืนยิ้มกับกล้อง
แคปชั่นง่ายยิ่งกว่าค่ะลงแค่วันเกิดตัวเองอายุตัวเอง
ยี่สิบสาม นะคะ ใช่ อายุน้อย แล้วก็รูปพระอาทิตย์สดใสกันเลยทีเดียวละค่ะ รูปเดียวคนกดไลค์เป็นเนี่ยล่าสุด สองสามนี่อายุเหรอคะ โอ้ตานึกว่าอุณหภูมิ จัง
คุณผู้ชมหนึ่งล้านสี่แสนรวมไปถึงนะคะ
คนเข้ามาคอมเมนต์อวยพรเบาแค่แสนกับหนึ่งหมื่นข้อความนะคะ
คำโวยพรวันเกิดของคุณไบร์ทนี่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์โลกอันดับหนึ่งไปเลยคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นทีมฟุตบอลในดวงใจของหนุ่มไบท์
ให้ช่วยเข็นจดหมายมาอวยพรวันเกิดให้หน่อยค่ะ
กลัวไม่เชื่อลงชื่อปั๊มตาเลยค่ะ
เป็นลายเซ็นต์ของโอเล่กูชานะคะซึ่งเป็นโค้ชทีมปีศาจแดงนี่เองค่ะ
หวังว่าคุณจะสนุกกับการกลับมาแข่งฟุตบอลของเรา
มันวิเศษมากและขอให้คุณมีความสุขในวันเกิดปีนี้
แม่คุณผู้ชมเชื่อแน่ว่าโอ้โหใครเป็นนุ่มไบท์ก็ต้องฟินอะ
คือชื่นชอบแล้วเวลาเขาไปเตะฟุตบอลเนี่ยใบเขาใส่แบบเสื้อแมนยูเต็มที่เลยคุณผู้ชม
คนมาอวยพรเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ

โดยเมื่อคืนนี้นะคะหนุ่มไบร์ทเขาก็เลยไลฟ์สดในไอจีค่ะ
ขอบคุณแฟนต้องบอกว่าทั่วโลกเลยค่ะที่มาอวยพรให้ด้วยการโชว์ความน่ารักนี่โชว์น้องแมวด้วยนะคะ
นี่แมวตัวโปรดเลยนะคะพร้อมกับดิดกีต้าร้องเพลงเพราะให้ฟังตามคำขอ

นี่ไงมีดาราเนี่ยน้องก๊อฟอะไรเนี่ยเข้าไปแซวกันเต็มไปหมด

ใช่แบบนั้นเลยคุณผู้ชมนะคะก็ถือว่าเป็นของขวัญนะคะให้คือไบรท์เนี่ยเขาได้จากแฟนคลับ

มากเลยยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะทั้งลุงโป๊ปทั้งน้องไบร์ทเลยนะคะ